ฉันคือสิริมงคล
ถ้าเธอไม่มีใจ ขอบอกเอาไว้ว่าเรามีตังค์
แหมน่าอิจฉาชาวราศีกรกฎจริงๆเลยนะคะ
นอกจากที่จะอยู่แบบสดๆสวยๆนะคะ
แล้วในช่วงนี้ค่ะชาวราศีกรกฎเนี่ย
ยังเป็นราศีที่โดดเด่นในเรื่องของการเงินอีกด้วย
อะอะอะแต่อย่าชะล่าใจไปนะคะ

หมอไก่ขอแนะนำค่ะให้ชาวราศีกรกฎนะคะ
เพื่อเป็นการเสริมดวงในเรื่องของการเงิน
แหมมันก็ต้องมีการบูชาเพื่อเสริมความเฮงกันบ้างนะคะอ่าและ
ทองเลยก็ว่าได้นะคะเรียกได้ว่าการเงินเนี่ยในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์แบบดีๆอะแต่ว่าถ้า
จะแบบให้เฮงขึ้นไปอีกนะคะขอแนะนำว่าให้

อะไรมากั้นนะ ดวงคนจะ

แต่ยังไงเนี่ยหมอไก่ขอแนะนำว่าให้ชาวราศีมีนนะคะหาโอกาสไปไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะค่ะ
เพื่อเป็นการเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะโชคลาภแล้วก็ความมั่งคั่ง
ค่ะ